นำ เกมรับจำนำ
ผู้รับจำนำของเราเป็นมะเร็งกรามช้าง

หมอให้กลับไปรักษาตัวต่อที่บ้าน
ก็คือไปนอนรอความตายนั่นแหละ

มันมาแอบเต้นคนเดียวมันบ้าไปหรือเปล่า

ค่ะ ดูดูดูดู

ฟ้าจำลอง
ที่ออกคือ สวัสดีครับ

โรงรับจำนำแห่งความหันศาเปิดทำการแล้วจ้า

หยิบจับของใกล้ตัวแล้วมาจำนำที่เวทีนี้

สวัสดีครับ

ต้องบอกว่าผู้รับจำนำของเราวันนี้นะคะ
เป็นคนที่มีแต้มบุญสูงมากพี่เอ

เธอเป็นมะเร็งกรามช้างตรงนี้

เรื่องนี้ชื่อว่าแก้บนบันเทิงค่ะ

เอ็งเห็นผู้หญิงคนนั้นเปล่าวะท่าทางจะบ้าวะ

กูละสงสารลูกกับผัวเขาจริงๆว่ะ

กูนี่แหละผัวมัน

เมื่อก่อนอะฉันเป็นมะเร็งที่กราม
อุ้ยรูเบอร์เริ่มเลย
กินก็ไม่ได้ทรมานมาก
ตอนนั้นนะหมอให้กลับไปรักษาตัวต่อที่บ้าน
พูดง่ายๆก็คือไปนอนรอความตายนั่นแหละ
เฮ้ย เป็นหนี้เมื่อไหร่จะใช้กูวะ หายหัวกันไปเลย

แล้วมึงจะมาทวงอะไรตอนนี้วะ
มึงก็เห็นอยู่ไหมเนี่ยว่าเมียกูอะป่วยจะตายอยู่แล้ว

กูก็จะตามไปทวงที่ลูกมึง
ตามทวงอะไรกูกับเมียนักหนาวะเนี่ยฮะ
กูกับเมียก็เป็นแค่คนค้ำมึงไปทวงอีกนิดโน่นคนที่กู้มึงอะ
โอ้ยถ้ามันอยู่ให้กูทวงอะกูก็ตามไปทวงมาแล้ว
กูไม่สนน่ะมึงสองคนไปหาเงินมาใช้หนี้กูไม่งั้นเจอดีแน่
แล้วจะให้กูเอาจากไหนอะ เรื่องของมึง
สิ่งศักดิ์สิทธิ์เจ้าค่ะ ทำไมชีวิตลูกมันถึงได้ทุกข์เหลือเกิน
ทุกแสนสาหัส ลูกไม่ขออะไรมาก
ลูกขอแค่ให้ลูกเนี่ยหายจากป่วยเป็นมะเร็ง แล้วลูกจะแก้บนด้วยการ
สาธุ โอ้ย

ตาดุย

แกมาดูอะไรนี่สิ
ตะโกนถ้าเสียงดังเลยเดี๋ยวแผลก็ฉีกหรอก

แผลมะเร็งที่กรามฉันดีขึ้นแล้วดูดิ เฮ้ยมวย ดีขึ้นจริงๆด้วยอะ

อตะหนุย เดี๋ยวแกไปแก้บนกับฉันหน่อยนะ

เลยเดี๋ยวฉันไปเป็นเพื่อนนะหมวยนะ

ท่านเจ้าขามะเร็งที่กรามลูกหายดีแล้ว
วันนี้ลูกจะมาแก้บนนะเจ้าคะ

นี่แกเต้นอย่างนี้ฉันอายเขานะเนี่ย โอ๊ยไอ

เออนี่นี่นี่นี่อาทิตย์หน้าคุณเบนซ์เขาชวนฉันไปเต้นงานขึ้นบ้านใหม่ของเขา

เดี๋ยวเดี๋ยวสวัสดีจ้ะพี่จ๋า
โห นักดนตรีสวัสดีจ้า

นี่งานขึ้นบ้านใหม่ฉันเองจ้า

ไลฟ์ด้วยไลฟ์ด้วยไลฟ์ด้วยเฮ้เฮ้เฮ้เฮ้เฮ้เฮ้ เฮ้เฮ้เฮ้เออเออเออเออเฮ้เฮ้เฮ้เฮ้เฮ้เฮ้เฮ้
เฮ้เฮ้เฮ้เฮ้เฮ้ เฮ้เฮ้เฮ้ เร็วเต้นเร็วเต้นเร็วเต้น
เฮ้เฮ้เฮ้

ไม่ลุยคุมตัวเองไว้ เราต้องไม่เต้นนะ
อายเขาอาย เอ๊ะเอ๊ะ

ตาหนุ่ยเอวแกดีใช้ได้เลยนะเนี่ย

โอ้โห มา

แรง นางฟ้าจำแลง นางฟ้าจำแลงนะครับ

พี่หนุ่ย สามี เอ้าสามีพี่ห มวย

ถ่ายไปถ่ายมาดนตรีมันมันก็เลยเอาด้วย

เรามาถามนิดนึงดีกว่าย้อนอดีตไปนิดนึง

เรื่องการเป็นมะเร็งเนาะ เป็นยังไงอะคะ อืม
มะเร็งกรามช้างมันจะเป็นที่เหงือกที่รากฟัน
อ๋อเป็นที่รากฟัน ใช่ใช่แล้วก็หมอเขา

ใช่บวมปวดแล้วมันจะเป็นฝีที่คางเนี่ย
แล้วมันก็ค่อยกินเราจนโบจนลึก

ตอนนี้พอเขาบอกเป็นที่ความเราก็หมด

ไม่ได้ฉายแสง ไม่ได้ให้คีโม แล้วรักษายังไงคะที่ ไม่ได้
กินยาพื้นบ้านมั่งก็แล้วแล้วแต่ตามอาการ
เขาบอกว่ามันเป็นแล้วอะมันเหม็นแบบ

เจ๊หมวยเป็นเนี่ยแก๊งนางคว้าของเราไปเยี่ยมกันบ้างไหม
เพื่อนบอกว่าเจ๊หมวยแกไม่รอดหรอก

ผมเหลือน้ำหนักมาไม่มีกี่โลเองน้ำหนัก
ประมาณไม่ถึงสามสิบโลมั้ง

พี่หนุ่ยคิดว่ารอดไหมถามจริงเลยจากใจเลย

นี่ความคิดเราหรือว่าอยากให้เป็นแบบนั้น

ไม่รอด ตาย

มันเหม็นนะ มันเหม็นนะ ไม่กิน อืม เป็นแผลเนาะไหนดูซิ

โอ้ยมันมันสนิทจริง ๆ เลยนะพี่เอ
แทบจะคือแทบจะไม่มีรอยแผลเป็นเลยแหละ
ก็คือเป็นแบบบุ๋มนิดเดียวเองอะ
แต่จริงๆถ้ามองเผินๆนี่ก็แทบจะไม่เห็นเลยเนาะ
แต่ตอนนั้นถึงเวลาเขาก็รอดนะ

แต่เดี๋ยวกำลังคิดว่าตอนบนนี่คือบนจากในบ้านหรือไปที่วัด

เหมือนในละครเมื่อกี้ที่เราเห็นเลย แบบนั้นเลยเหรอ?
เพราะว่าเราเคยผ่านวัดไปเคยเห็นเขา
เขาบอกว่าเราถามว่าซื้อนางลำกันมาทำอะไร

ทำไมเราไม่บนเอาตัวเราไปลำจริงๆอะ

แต่แต่เราก็ไปรำเต้นอยู่คนเดียว
จนคนแถวบ้านเขาก็มาดูเขาว่ามันบ้า

ฉันไปเห็นอย่างนั้นฉันก็ว่าบ้าว่ะ

แล้วพี่หมวยเจ๊หมวยไปกี่วัน

วันละสามรอบก็รอบต้นไม้ที่เราเนี่ย

เขาไม่ได้บอกพี่เหรอว่าเขาไปแก้บน

ผัวที่ดีต้องเป็นแบบนี้
คุณดูเป็นตัวอย่างเอาไว้ จะไปเต้นที่จะว่าจะไปแอบดูหมวย

ทุกวันเนี่ย ค่ะจะไปแอบดูว่าเขาหายไปไหน อ๋อนี่นางอยู่ในเหตุการณ์

ก็เออมาแอบดูให้หมวยมันทำอะไรวะเนี่ย
มันมาแอบเต้นคนเดียวมันบ้าไปหรือเปล่า
วะ เออนั่นสิไม่ยอมชวนเราเลยอะ

เอาอย่างนี้ที่เอาเพื่อนเต้นเราก็เต้นนะ
เขาบอกว่าก็มีเพื่อนกันเลยตั้งแต่นั้นมา
ใช่ตั้งแต่นั้นมาเลยก็ไปไหนก็ไปด้วยกันเป็นแก๊งเป็นทีม
จะบอกว่าทุกวันนี้นะคะ
ทีมพวกเราเนี่ยนางฟ้าจำแรง

เจ้าภาพกระถิ่นเนี่ยจองล่วงหน้าสามปีห้าปีกันเลยพี่เอ
จริงเสื้อผงเสื้อผ้าพวกหนู support เอง

งานแต่งลูกสาวพี่เอจะจองไว้เลยไหม

เอาแล้ว พวกหนูจะเด้งให้กันนัดเลยแล้ว
ที่จองกันไปแล้วสามปีห้าปีนะฮะ
ทำสัญญาไปแล้วนะเพราะฉะนั้นคุณต้องอยู่กันให้ครบนะ
ครบอยู่แล้ว
แต่ฟังมาก็ยังไม่รู้ว่าเต้นเก่งจริงหรือเปล่าเลย
อ่า ดูดูดูดู
พี่หนุ่ยไปแล้ว

โอ้โห โอ้โห โอ้โห
เต้นเต็มที่มาก พอเผลอก็เอากันใหญ่เลยนะ

นี่ เชิญเชิญเชิญไปนั่งกันก่อนครับ

ประจำที่ประจำที่ไปไป

ทุกงานค่ะคุณแม่คนเนี้ย แปดสิบห้า เอง แม่ไปทุก ครั้งเลยเหรอ เมื่อกี้ไม่ยอมเต้นเลยอะ ค่ะ ยังไม่มีชุดค่ะไม่พร้อม โอ้ต้องมี
กันแบบนี้เป็นกำลังใจให้ด้วยนะกับแก๊งนางฟ้า
จำแรงนะครับเจ๊หมวยมารายการเราเนี่ยอยากได้เงินไปทำอะไร

ใช่อย่างวันนี้ชุดก็ไม่พอแล้ว

วันนี้เอาอะไรมาจำนำกับทางรายการครับ

ที่ใช้โม่แป้งทำขนมมาตั้งแต่รุ่นคุณยาย

ซึ่งมีคุณสมบัติเนื้อหินแกร่งเหนียว

นับว่าหาได้ยากในปัจจุบันแล้ว
แต่วันนี้เจ๊หมวยขอเอามาจำนำ
เพื่อตัดชุดวงเพิ่มให้กับเพื่อนๆครับ

โห มาก โบราณจริงๆ

ใช่ค่ะดูคุณยายยังแปดสิบห้าแล้วเลย

คุณยาย คุณยายใส่หมวกเหลืองนั่นแหละนะครับ ใช่
นั่นแหละฮะที่บอกเอาไว้เป็นของคุณยาย
นั่น แล้วมาจนลูกแล้วมาหลาน
แล้วคุณยายคุณยายรู้ไหมว่าตอนซื้อมากี่บาทเนี่ย

เพราะมันเป็นหินอ่างค่ะเป็นของแท้ ไม่มีแล้วค่ะ และแล้วไม่มีเลยนะคะหายาก หินอ่าง หินอ่างศิลาอ่างศิลาเขาดังเรื่องหินไงเออ คุณยายค่ะคุณยายคือเกิดมา
เจอเลย มีแล้วค่ะ โม่ทำอะไรยายโม่แป้งทำอะไร เอ่อทำขนมครกทำแป้ง

ถ้าเผื่อว่าถ่ายไปไม่ได้ทำไงอะ
เจ๊หมวย ก็นอนอยู่ที่นี่แหละ
เรารู้ไหมว่าถ้าเอาไปจำนำ

รู้นะ รู้ แต่เผอิญว่าหลงจู้เราเนี่ย เขาจะรู้ราคาจำนำไหมไม่รู้นะ อ่า
รู้ดิหลงจู้ปริศนาของเราเนี่ยเขาต้องรู้
แต่ที่รู้นี่นะไม่รู้ว่าใครจะให้ราคาดีกว่ากันนั่นเอง
เลือกให้คนที่ให้ราคาดีที่สุดกันแล้วกันให้เจอนะ
พร้อมไหมครับ ถ้าพร้อมแล้วเชิญประจำที่ครับ พร้อมค่ะ

ก็ต้องหาวัยเก่ามาช่วยตีราคาจำนำให้ล่ะครับ
ซึ่งแต่ละคนดีกรีและอาชีพนั้นไม่ธรรมดาเลย
หวังว่าราคาจำนำที่ตีให้ก็จะไม่ธรรมดาเหมือนกันนะครับ
สวัสดีค่ะ เจ๊หมวย อาจารย์สองไร่
ทราบมาว่าเจ๊หมวยเอาโม่หินมาจำนำ
ซึ่งอาจารย์เองก็เคยใช้สมัยเด็กๆนะคะ

ทำนายได้เลยนะคะว่าวันนี้เจ๊หมวยจะต้องได้
โชคก้อนโตก้อนใหญ่หนักเท่าโม่กลับบ้านแน่นอนค่ะ

ฟังแล้วเป็นยังไงคะคุณหมวย

แต่ชอบตอนท่อนท้ายเนอะที่เขาบอกว่า
เดี๋ยวเจ๊หมวยเนี่ยนะต้องได้ลาบก้อนโตหนักเท่าหินกลับบ้านแน่

เดี๋ยวต้องฟังวิเคราะห์อีกสองคนก่อน
ไปดูคนที่สองดีกว่าค่ะ คุณสิทธินะคะ
เป็นอดีตแชมป์โลกนักเพาะกายค่ะ อะ
สวัสดีครับผมดรสิทธิเจริญฤทธิ์นะครับ
อดีตนักกีฬาเพาะกายทีมชาติไทย

ถ้าเรื่องสุขภาพต้องมาหาผมนะครับ
รู้สึกยินดีมากเลยนะครับที่ว่าเจ๊หมวยรักษาสุขภาพแล้วก็หายดีจากอาการมะเร็ง
ระยะสุดท้ายใช่ไหมครับ เจ๊หมวยโชคดีจากการหายไป
เป็นมะเร็งแล้วนี้อาจจะโชคดีมากกว่านั้น ถ้าเจ๊หมวยเอาโม่หินนั้นมาจำนำกับผมนะครับ น้ำเสียงก็หนักแน่น

เขาเลย เหมือนตัวเลยอืมก็จริง เดี๋ยวขอฟังคนที่สาม
ไปดูคนที่สามค่ะ คุณเปรมชัยค่ะ

เจ้าของร้านเปรมชัยฟันปลอม
เครื่องแบบเนี้ยโอ้ยผมคุ้นเคยเป็นอย่างดี
ทำมากับมือเลยนะเอามาจำนำของผมสิครับ

คนที่สามเป็นไงคะคุณเปรมชัย เอาเลย ถามเพื่อนก่อนดิ ไม่ได้ ถามเพื่อนก่อนเพราะว่าเราเพราะว่าเราไม่ได้มาคนเดียวเพราะเรามากันเป็นทีม ต้องถามเพื่อนก่อน ปรึกษาเพื่อนก่อนปรึกษาเพื่อนก่อนเราใบ้กันหน่อยแล้วกันหลงจู้ของเรานะคะมีคนที่ให้
ราคาน้อยที่สุดคือ หนึ่งพัน บาท ให้สูงสุดเลยก็คือ ห้าพัน บาท เพราะฉะนั้นเลือกให้ดีนะครับ

เขาไม่ใช่แค่อาจารย์ที่ศึกษาอย่างเดียวเขาเป็นถึงหมอดูด้วย
เขาจะต้องมีจิตวิทยาที่ดี
แล้วอายุเขาก็น่าจะเคยผ่านเครื่องพวกนี้มาด้วย

ชอบอันไหนอะ เบอร์หนึ่งยกมือขึ้นครับ อ่าสองใครเลือกเบอร์สองยกมือขึ้นครับ อ่าสอง คน
เงียบปิด

เจ๊หมวยว่าอันไหนก็อันนั้นแหละ จ้า
เจ๊หมวยจะเลือกหลงจู้ปริศนาหมายเลขไหนครับ

ดูเบอร์ที่เขาไม่เลือกเนาะ ใช่ไหม เออ

ห้าร้อย บาทครับ นั่นหมายความว่าอยู่ตรงกลาง

คือคนที่ให้ หนึ่งพัน กับ ห้าพัน บาท
เราไปดูเบอร์ที่เลือกเลยนะ

เห็นไหมอาจารย์บอกแล้วว่าเจ๊หมวยจะได้โชคก้อนโตมาจากรายการนี้

เพราะอาจารย์จะให้ราคาจำนำอยู่ที่
เขาเป็นระดับอาจารย์เขาเป็นถึงหมอดูด้วย
แล้วอายุเขาก็น่าจะเคยผ่านเครื่องพวกนี้มาด้วย

เย้
นะฮะเหลืออีกหนึ่งหมายเลขที่ทุกคนเนี่ยอยากจะเลือกกันนักหนา
ไปฟังเสียงหลงจู๊เปรมชัยกันครับ
เครื่องโม่หินชิ้นนี้ผมให้ราคาจำนำอยู่ที่ หนึ่งพัน บาทครับ

หมวยพอใจกับราคาจำนำนี้ไหมครับ

ถ้าเจ๊หมวยพอใจกับราคาจำนำนี้ขอเชิญจำนำครับ
รับจำนำ

บาทนี้นะคะ จะคูณขึ้นไปอีกหลายเท่าเลย
สำหรับช่วงหน้าในช่วงไถ่ของ
แต่ว่าจะได้ไปเท่าไหร่เดี๋ยวกลับมาสักครู่ค่ะ

แล้วไม่สนใจคนหล่อขาวเล่นลิเกเป็นบ้างเหรอครับ
ใช่เมื่อกี้เนี้ยเหมือนตะหนุ่ยจะลุกขึ้นมาแล้วนะ
หล่อแบบใดหมายถึงหล่อมากที่สุด

กลับเข้าสู่ช่วงที่สองของรายการเกมรับจำนำในช่วงไถ่ของ

ผู้จำนำไม่ต้องเอาเงินจำนำมาคืนเช่นเคย
ตอบคำถามไถ่ของจำนวนสามข้อ

ถือว่าไถ่ของสำเร็จ
ซึ่งคำถามข้อที่หนึ่งจะมีมูลค่าเท่ากับเงินจำนำที่ได้รับไปในช่วงที่แล้ว
และจะถูกเบิ้ลขึ้นอีกหนึ่งเท่าในทุกข้อที่ตอบถูกครับ
แจกกันหนักๆแบบทวีคูณกันไปเลย
เจ๊หมวยเนาะได้เอาโม่หินโบราณมาจำนำกับทางรายการนะคะ
ซึ่งตอนนี้มีเงินจำนำอยู่ในกระเป๋าแล้ว
พันบาท นะ พร้อมไหมครับ นะคะ พร้อมค่ะ

เข้าสู่คำถามไถ่ของข้อที่หนึ่งมูลค่า ห้าพัน บาทครับ

ผู้ชายใจดีแล้วก็ไม่เจ้าชู้

ตอบแบบไม่คิดเลยดูดิ โอ๊ย โอ๊ยตรงตามสเปค

แล้วไม่สนใจคนหล่อขาวเล่นลิเกเป็นบ้างเหรอครับ
สนใจค่ะ
ใช่เมื่อกี้เนี่ยเหมือนตะหนุ่ยจะลุกขึ้นมาแล้วนะ
ดีดีนะ
พอบอกสนใจปั๊บตะหนุ่ยลุกขึ้นเลยอะใช่

พี่หนุ่ยเนี่ยค่ะเขาหล่อขนาดไหนในสายตาเรา

แต่ตอนนี้ก็รู้สึกว่าคือเขาจะแก่ไปเยอะ

เพราะอีกไม่นานพี่ก็จะเป็นแบบนั้นแล้ว

ใช่ใช่ เลือกไม่ได้

ไม่แต่สมัยนี้นะมาพูดถึงเรื่องความหล่อสับวัยรุ่น
ไม่รู้ว่าพวกแม่จะได้คุ้นหูกันหรือเปล่านะครับ
เข้าสู่คำถามถ่ายของข้อที่หนึ่งถามว่า
หล่อแบบใดหมายถึงหล่อมากที่สุด
ข้อหนึ่งหล่อแบบตะโกน
ข้อสองรอแบบช็อตฟิล
ข้อสามหล่อแบบอรุมเจาะ
ฮะ อะไรอะ รอแบบอารมณ์เจาะ

รุ่นนี้นะหกสิบเท่าไหร่ปีนี้
หกสิบเจ็ด นี่เห็นไหมยังได้ยินเลยนะ
ต้องมาถามเด็กน้อยที่สุดในนี้สิครับ
นี่อายุน้อยที่สุดเคยได้ยินไหมครับ

น้องเคยได้ยินคำนี้ไหมจ๊ะสามคำนี้จ้ะ

ได้ยินค่ะ ไม่เคยได้ยินเนาะ
หล่อแบบตะโกนมันก็แบบภาษาเดิมๆบ้านๆ
เพราะเขาก็ใช้มาแต่ไหนแต่ไรแล้ว

แต่ข้อที่สองกับที่สามนี่คือมันมันเป็นแบบศัพท์ใหม่อะ
อรุณเจาะก็ได้อะแปลกดี
เออไหนๆมาขนาดนี้แล้วไม่ต้องกลัว
หนูน้อย อันไหนดีนะ เอ้ย

หมวยเลือกว่า เบอร์หนึ่ง

ศัพท์วัยรุ่นเข้าไปแก๊งแม่แม่นี่ถึงกับมึนตึบเลยล่ะครับ

แต่คนที่ชี้ขาดก็คือคุณยายที่ตะโกนออกมาเสียงดังฟังชัด

จะเป็นคำตอบที่ถูกต้องหรือไม่มาฟังกัน
ถูกครับ
หล่อตะโกนหล่อจริงโว้ย

คำว่าแบบตะโกนเนี่ยมันหมายถึงว่าแบบมากที่สุดอะ

มากกว่าปกติจนต้องตะโกนบอกว่ารอจังโว้
หมายถึงความรู้สึกที่ถูกช็อต

หมายถึงลักษณะการยิ้มกุ้มกรีม

แต่ถ้ามากที่สุดในปั๊บโอ้โหหล่อว่ะ

หล่อแบบตะโกนนั่นเอง นะ ตอบคำถามหนึ่งข้อนะคะ ตอบถูกไปแล้วหนึ่งข้อนะคะ ใช่

มา ผ่านไปแล้วหนึ่งข้อนะฮะเข้าสู่คำถามไถ่ของข้อที่สองมูลค่าหนึ่งหมื่นบาท

ไม่ค่ะเราเป็นคนโคราชแต่มาอยู่ชนบุรีพศ
เจ็ด โคราช เจ๊หมวยอยู่อำเภออะไรโคราช
อยู่ในตัวเมืองเลยค่ะ อำเภอเมือง
แต่ก็แสดงว่ายังพอพูดภาษาอีสานได้บ้างไหมคะ
พูดไม่ได้แล้ว แหม เขามา กลางหมดแล้ว อืม อ๋อ ต้องเคยคุ้นเนาะมีคนภาคอีสานอยู่ใกล้ๆบ้างไหมล่ะครับ
ทดสอบกันหน่อยคำว่าบักหุ่งแปลว่าอะไรคะ
มะละกอ อ่ามะละ

เออ ตอบได้เลยบักขาม
เออ บักสีดา

ฮะ เริ่ม

นี่แหละแบบนี้เริ่มช็อตฟิล

แต่ยังมีอีกหลายบักนะฮะที่เป็นภาษาอีสาน
แต่ไม่ใช่ผลไม้เสมอไปนะครับ
เข้าสู่คำถามถ่ายของข้อที่สองถามว่า

ข้อหนึ่งบักภาค ข้อสองบักเสี่ยว ข้อสาม บักพอกระเทิน

พี่หนุ่ยบอกแล้วไม่ใช่บักเสี่ยวมันแปลว่าเพื่อนใช่ไหม

ไม่รู้ว่าแต่ว่าบักเสียวนี่เพื่อนบักบักบักภาคด่าไหมคำด่าป่ะ
ไม่ใช่คำด่า มันเป็นเพื่อน เจ๊หมวย
บักเสี่ยวเลย หมู เฮา เออ เสียว บักเซียว

คิดว่าคำนี้แหละ ที่ไม่ใช่ คำด่า ไม่ใช่คำ ด่า

เพราะฉะนั้นตอบข้อ ข้อสอง ข้อสอง บักเสียว
ตอบมาแล้วนะคะ ข้อ สอง บักเสี่ยวค่ะ

ทางภาษาอีสานไปโดนแท่นอ
แถมในแก๊งนางฟ้าก็ไม่มีใครคุ้นเคยเลยครับ
ยังดีนะครับที่ได้ป้าหนุ่ยฟันธงมาว่า บักเสียว
เสี่ยวกะเสี่ยวนำป้าตัว
ว่าแต่จะไถ่โม่หินได้สำเร็จตั้งแต่ข้อนี้เลยหรือไม่

ถูกครับ หมดรอบแล้วนั่งที่
อยากไปอยู่ในวงนี้จัง

สนุกมีแต่รอยยิ้มนะวันนี้คำว่าบักเสี่ยวไม่ใช่คำด่าหมายถึงเพื่อนรักนั่นเองอย่างที่บอกเอาไว้
ใช่คำว่าบักภาคนะคะมาจากคำว่าภาค ซึ่งหมายถึงโรคห่า
แล้วก็คำว่าบักพอกระเทินนะคะเป็นคำดูถูก

ก็ธรรมดาธรรมดาไม่เห็นมีอะไรเลย

ตอบคำถามไปแล้วสองข้อตอบถูกทั้งสองข้อนะคะ
ตอนนี้มีเงินรางวัลสะสม หนึ่งหมื่น บาท
และที่สำคัญไถ่ของสำเร็จ
เฮ่ย
ยินดีด้วยนะครับได้รับของกลับบ้านไปแล้วนะ
อันนี้ตอกย้ำแล้วล่ะไม่ต้องนอนเฝ้าแล้ว

มาเข้าสู่คำถามไถ่ของข้อที่สามมูลค่า สองหมื่น บาท
คำถามข้อนี้อยากจะถามนะฮะเจ๊หมวย
ถ้าไม่นับที่มาโรงรับจำนำเราวันนี้ฮะ
จริงแล้วมีโอกาสเข้ากรุงเทพบ่อยไหม?
มาบ่อยเหมือนกันมาแถวเยาวราชประตูน้ำ

มาซื้อชุด ซื้อต้มหู
ซื้อเสื้อผ้าเนอะเพราะว่าเราต้องไปทำงานเนาะ

แล้วตอนที่มาที่รายการเนี่ยเหมารถทัวร์มากันเลยไหมคะ

ดีนะว่าเขามีสามสิบกว่าคนนะเหมารถไปสองคัน
ถ้าเยอะกว่านี้ก็หมดทั้งวินทั้งหมด
ทีมงานเราใจปั้ม อะไรอย่างนั้น

เวลาจะไปไหนมาไหน เคยนั่งรถแล้วน้ำมันหมดกลางทางไหมคะ

ไปไปไปวัดหนองไม้แดงนะ
กลางถนนเลยค่ะ กลางไฟแดงเลย

ถ้างั้นก็ไม่ต้องกลัวอะไรแล้วล่ะ
รถมาไกลก็เห็นมาแต่ไกลเหมือนกัน
เข้าสู่คำถามไถ่ของข้อที่สามถามว่า
หากน้ำมันหมดบนมอเตอร์เวย์ควรโทรเบอร์อะไร

ไม่ค่อยคุ้นเลยอะ ค่ะ ส่วนใหญ่จะคุ้นกันหนึ่งหนึ่งหกหกเก้า แล้วก็หนึ่งเก้าหนึ่ง ไม่ค่อย คุ้นเนาะ หกหกเก้า หนึ่งเก้าหกเก้ากับหนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่งสามสองสามเคยได้ยินไหมคะ

แต่หนู ไม่รู้ มีแต่ว่าไม่รู้เบอร์อะไร

ตามเพื่อนค่ะเบอร์สอง หนึ่งห้าแปดหก แน่ เลือกแล้วนะ ข้อสองนะคะหนึ่งห้าแปดหกค่ะ เป็นค

ที่ ทั้งเพื่อนทั้งสามีก็ลงความเห็นกันอย่างพร้อมเพรียงแล้วนะครับ

ขอให้เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะครับ
หากตอบถูกก็เบิ้ลเงินจำนำเป็น สองหมื่น บาทไปเลย
ถูกครับ หมดรอบกลับที่ไปนั่ง

ต้องการแจ้งอุบัติเหตุหรือว่าสอบถามข้อมูลการเดินทางเพิ่มเติมนะครับ
ก็คือหมายเลขหนึ่งห้าแปดหกครับ

ตอนแรกจะอยู่ในใจเลยใครจะเลือกเบอร์หนึ่งบ้าง
ไม่มี เลย ไม่มี เลย มี ไหมมีไหม ไม่มีนะ ไม่มีเลย ดีแล้วค่ะเพราะว่าหนึ่งสี่
เป็นเบอร์สายด่วนของปอเต็กตึงค่ะ
อีกเบอร์นะคะ หนึ่งสามสองสาม คือสายด่วนสุขภาพจิตค่ะ
ไว้ขอคำแนะนำเวลาที่เกิดภาวะเครียดๆนะคะ
ก็สามารถโทรไปปรึกษาได้ หนึ่งสามสองสาม นะคะ
คือตอนนี้มีเงินสะสม สองหมื่น บาท
แต่ว่าตอนแรกเลยอะค่ะ มีเงิน จำนำอยู่ในกระเป๋าละ ห้าพัน บาท ค่ะ

มีเงินอยู่ในกระเป๋าแล้ว สองหมื่นห้าพัน
บาท เดี๋ยวช่วงหน้ามาดูกันว่าแจ็คพอตจะแตกกลับบ้านไป ห้าหมื่น หรือเปล่าสักครู่ค่ะ
ของจำนำโชคชิ้นนี้มีราคาจำนำจริงอยู่ที่

เกมรับจำนำ
เข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการเกมรับจำนำแล้วครับ
แล้วตอนนี้นะคะเจ๊หมวยของเรานะคะมีเงินสะสมอยู่แล้ว สองหมื่นห้าพัน บาท

พอตกติกาง่ายมาก ๆ เลยค่ะ
เราไปดูพร้อมกันนะคะ เชิญค่ะ ค่ะ
จ็คพอตของจำนำโชค
ทางรายการได้เฟ้นหาสารพัดสิ่งของ
ไปให้หลงจู้โรงรับจำนำตัวจริง
หรือผู้เชี่ยวชาญตีราคาจำนำให้
ผู้จำนำจะต้องทายราคาจำนำให้ถูกต้อง
โดยเราจะมีคำใบ้เป็นตัวเลขห้าหลัก

และเรียงเป็นราคาจำนำของของชิ้นนั้น
หากเรียงถูกแจ็คพอตแตกรับไปเลย ห้าหมื่น บา

เราให้ตำแหน่งที่ถูกตำแหน่งละ สามพัน บาทครับ
ของจำนำโชคในวันนี้มาทางสายมูกันเลยทีเดียว
นั่นคือต้นกล้วยไข่ประดิษฐ์
อายุประมาณ สิบ ปี ที่เราไปหยิบยืมมาจากเจ้าของ
เขามีความเชื่อว่าต้นกล้วยนี้บันดาลโชคลาภมาให้
และเมื่อใดที่ได้โชคก็จะนำผ้าสามสีมาผูก
แทบมองไม่เห็นลำต้นกันเลยนะครับ
และนี่คือต้นกล้วยประดิษฐ์

คือต้องบอกว่าต้นกล้วยต้นนี้เนี่ยนะคะ
โคนเนี่ยนะคะเขาใช้เป็นไม้แกะสลักเนาะ
แล้วก็ตัวใบมันเนี่ยก็อัดด้วยกระดาษนะคะ
เป็นกระดาษอัดออกมาเป็นรูปใบๆแบบนี้นะคะ
ลูกที่เห็นเนี่ยมี หกสิบเก้า ลูก

แล้วผ้าสามสีนี่เขาผูกไว้ทำอะไรล่ะคะพี่เอ
จำนวนงวดที่ให้โชคนั่นเอง โอ้ สาธุ นี่แหละ สาธุไม่ต่ำกว่ายี่สิบงวดนะเธอ นี่ไม่ใช่เรียกว่าของเก่าเรียกว่าของขลังได้ไหม ได้สิแต่แด่แด่แด่แด่แด่แด่แด่แด่แด่ ได้ยินเพลงปุ๊บลำปั๊บ มันอยู่ในสายเลือด มันอยู่ในสายเลือด เห็นอย่าง
นี้เจ๊หมวยคิดว่าถ้าเป็นรา
คาจำนำ ประมาณสัก สองพันกว่าบาท

ต่ำที่สุดนะคะก็คือ หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบแปด บาท แต่ถ้าราคาสูงสุดเลยนะคะอยู่ที่ แปดหมื่นสี่พันสองร้อยสิบ บาท ค่ะ ถึงเวลาที่ต้องทายราคาจำนำกันแล้วล่ะครับ
ของแต่ละชนิดก็มีวิธีการตีราคาที่แตกต่างกันไป
โดยเฉพาะของขลังแบบนี้
ราคาอาจจะพุ่งไปที่หลักหมื่นก็เป็นได้

แสดงว่าเป็นหลัก พันจะ แปดพัน สี่พัน สองพัน หรือว่า หนึ่งพัน กี่พันกี่พัน

แปดพัน แปดพันเลยเหรอ สอง พันสี่ร้อยแปดสิบ
อะลองดูซิ มาสิครับทางรายการลองขึ้นเลขมาให้ดูหน่อย เอ้ย สองเอ้ยสอง
แปดหนึ่ง สองสี่แปดหนึ่ง แปดสิบเอ็ด

ศูนย์สองแปด สี่หนึู่ ง ศ นย์ สองแปดสี่หนึ่ง สอง
แปดร้อยสี่สิบเอ็ด บาท ใช่ค่ะ
น้อยไปฮะ น้อยไป น้อยไปไหมอะลองเปลี่ยน ถ้าน้อยไปลองเปลี่ยนดูค่ะ สี่พันหนึ่งร้อยยี่สิบ
งั้นก็สี่พัน พูดไปก่อนได้ครับยัง สี่พันหนึ่งร้อยยี่สิบ สี่ สี่พันหนึ่งสี่พัน หนึ่งร้อยยี่สิบแปด
อ่า สี่พันหนึ่งร้อยยี่สิบแปด

ถ้าถูกขึ้นมาทั้งหมดถูกตำแหน่งเขาหมดเลยนะ

นี้ไหมครับ ยืนยันค่ะ ศูนย์ สี่ สอง หนึ่ง แปด นะคะ หรือว่า สี่พันสองร้อยสิบแปด บาทนั่นเองนะคะ
และของจำนำโชคชิ้นนี้
มีราคาจำนำจริงอยู่ที่
ได้บทสรุปราคาจำนำกันไปแล้ว
จบที่ สี่พัน กว่าบาท
แล้วต้นกล้วยสายมูนี้จะมอบโชคให้กับเจ๊หมวยและทีมงานนางฟ้าจำแรง
ได้หรือไม่มาลุ้นกัน
มาดูหมายเลขตำแหน่งแรกกันเลยนะคะว่าจะถูกหรือเปล่าหมายเลข อะไรเอ่ยตำแหน่งที่หนึ่ง ขอให้โชคดีนะครับ แปด แปด ถูกแล้วหนึ่งตำแหน่ง
ตำแหน่งที่สองค่ะ
หนึ่งหนึ่งหนึ่งหนึ่งหนึ่ง

หนึ่งมา

สอง สอง สอง สอง สอง
ศูนย์ สอง โอ้
ราคาจำนำจริง ขึ้นไปถึง

สลับที่หมดเลย โอ้แพงมากเหมือนกันนะเนี่ยเนาะ แพงครับ
ถูกหนึ่งตำแหน่งนะคะ รับเงินสะสมเพิ่มไปอีก สามพัน บา
สวัสดีครับ ผมชื่อฟุกนะครับ
เป็นผู้จัดการร้านพี่อาทิตย์ครับร้านรับซื้อวัตถุโบราณครับ
คือต้นกล้วยประดิษฐ์ต้นนี้นะครับ
เจ้าของเก่าซื้อมาในราคา สองพัน บาท แล้วเจ้าของเก่าเนี่ย ได้ถูกลอตเตอรี่อะครับ
ซึ่งผมก็เห็นว่าเจ้าของเนี่ยถูกรางวัลไปหลายงวดจริงๆครับ
ผมเลยเอ่อเสนอราคารับจำนำที่ หนึ่งหมื่น บาท
เจ้าของเก่าเนี่ย ได้ขอราคาที่เขาซื้อมา สองพัน
แล้วบวกกับเลขนำโชคของเขาเนี่ยที่ทำให้เขาถูกลอตเตอรี่นะครับ

แปด เพราะฉะนั้น ราคารับจำนำของต้นกล้วยอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพันสี่สิบแปด บาทครับ
ซื้อมาสองพันเวลาไปจำนำอุ๊ได้มากต้องหกเท่านะ
ถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้แจ็คพอตแตกแต่ว่าวันนี้มามา มาตรงนี้แล้วเชิญเลยครับเจ๊หมวย
เจ๊หมวย วันนี้นะคะเรามีเงินสะสมนะตั้งแต่ตอนแรกเลยนะคะ เป็นเงินจำนำเนี่ยห้าพันบาทนะคะ
แล้วก็เงินสะสมตอนเล่นเกมอีก สองหมื่น บาท เมื่อกี้ตอบถูกไปอีก หนึ่งตำแหน่งอีก สามพัน บาท
วันนี้นะคะ รับเงินรางวัลไปทั้งหมด
สองหมื่นแปดพัน บาท และที่สำคัญคือ
ของสำเร็จ

สามารถไปเพิ่มเติมชุดนางฟ้ากับเพื่อนได้ไหมเนี่ย
วันนี้ขอบคุณเจ๊หมวยและแก๊งนางฟ้าทุกคนมากนะครับที่ให้เกียรติกับทางรายการนะครับ

ผู้จำนำทุกคนเลยแล้วก็มีความสุขนะพี่เอเนาะ

จะให้เปิดมาเจอพวกเราทุกๆวันอาทิตย์นะคะ
เวลา หกโมงเย็นทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบ

ถูกต้องใครที่เดือดเนื้อร้อนใจ
บอกเลยว่าอย่าเก็บเอาไว้นะครับ
มาระบายกับเราที่เพจได้เลยนะคุณ
ส่งเรื่องราวมามาแชร์ประสบการณ์กัน

ร้องเพลงฉ่อยไปขายข้าวโพดไป

ก็ส่งเสียงเจื้อยแจวมาก็แต่ไกล

ถ้าเธอได้ยินคำพูดจากฉันนะ

ทุกวันนี้ฉันก็ยังรักเธอมากเท่านั้น
ไม่เคยลดลงแม้แต่วันเดียวนะ
แต่วันนี้พี่ฉอยเอาอะไรมาจำนำกับทางรายการครับ

เฮ้ยแต่เชื่อพี่เหอะเบอร์สองใช้ได้